ผมขอต่อทางก้าวไกลก่อนนะ ครับ
ดอกอยู่แล้วเพราะคนจะเป็นนายกรัฐมนตรีย่อมมีมาร
มาผจญ ถามจริง เอาเอาตรงนี้ก่อนเลย
ครับ ครับ หุ้นสื่อเนี่ย คุณพิธาเนี่ยร้อนแรงมาก

นี้เนี่ยก็คือว่าที่คุณพิธาได้ชี้แจงไปแล้วก็คือว่า
เราได้เคยมีการพูดคุยกับปปชไปแล้วว่าเรื่องราวต่างๆ
และผมเชื่อดีพี่จิรายุนี่อยู่ไอทีวีมาก่อน

เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องราวต่างๆเกมสกปรกต่างๆ
ย่อมมาผจญคนที่กำลังจะขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีอย่างแน่นอน บทสรุปของจุดเริ่มต้นประชาธิปไตยไทยปี หกหก ใครจะเป็นผู้ยืนหนึ่งในครั้งนี้ ผมสดตลอดทั้งวัน
กับบรรยากาศการเลือกตั้งในทุกช่วงข่าว และวิเคราะห์ผลจากกูรูการเมืองชื่อดัง ติดตามไปพร้อมกัน กับเกาะคูหาเลือกตั้ง หกหก อาทิตย์ที่ สิบสี่ พฤษภาคม ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไป